พาไปดูภาพอันแสนน่ารักแล้วก็อบอุ่นนะคะของครอบครัวนี้ค่ะ
เมื่อคุณแม่โบแวนด้านะคะจูงน้องมะลิแล้วก็คุณตาค่ะ
ออกงานเดินแบบครั้งแรกคุณผู้ชม

โดยหลังจากที่โชว์ตัวกันบนแคทวอล์กเสร็จปุ๊บนะคะ
คุณแม่โบพร้อมน้องมะลินะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ
โดยแม่โบก็เผยถึงอาการป่วยของตัวเองค่ะ
คือก่อนหน้านี้เข้าโรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าติดเชื้อไวรัสในกระเพาะอาหารต้องพักฟื้นอยู่สองคืนค่ะ
รับนะคะว่าช่วงนี้เป็นบ่อยมากนะคะ
แล้วก็ปีนึงต้องมีสักครั้งหนึ่งนะคะที่ต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ
สาเหตุก็มาจากอาหารการกินนี่แหละค่ะ
รับประทานอาหารที่มันผิดปกติรวมไปถึงทำงานเยอะพักผ่อนน้อยค่ะ

นอกจากนี้นะคะแม่โบยังเผยถึงผลงานเพลงล่าสุดของน้องมะลิ

ทั้งร้องทั้งเต้นเองนะคะ
โดยคุณแม่เนี่ยทุ่มงบไม่อั้นค่ะ

โบชี้แจงบอกว่าจริงแล้วนะคะเป็นเรื่องราว

คือคุณปอเนี่ยเขาทำสัญญากันไว้ตั้งแต่สมัยยังมีชีวิตอยู่นะคะ

แต่บังเอิญพี่ปอเนี่ยเขาไปปั๊มลายมือไปเซ็นชื่อนะคะ
ก็เลยกลายเป็นโมเมนต์หวานๆสมัยที่คุยกันเท่านั้นค่ะ
ติดเชื้อในไวรัสในกระเพาะอาหารแค่นั้นแหละค่ะ
แล้วก็ไปนอนไปนอนอยู่ประมาณสองคืน
เขาก็มีความรู้สึกว่า เวลาเขาป่วยเราไปเฝ้าเขา
แต่เวลาเราป่วยทำไมเขาถึงเฝ้าเราไม่ได้
คือเราอยากให้เขาอยู่ที่บ้านแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้

พอมาถึงอีกวันนึงเขาก็แบบก็ยังบวชอยู่
เราก็บอกไม่เป็นไรเราแม่โตแล้วดูแลตัวเองได้
ขอบคุณคุณพ่อเวย์และคุณแม่นานาที่แต่งให้นะคะ
แต่งเพลงนี้ให้แล้วก็มาในแนวแบบเท่ฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย

สิ้นปีนี้ค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าน้องตั้งใจนะคะ
ถ้าน้องขยันและน้องตั้งใจก็จะรีบทำให้เร็วที่สุด

คุยเล่นกันในรายการแต่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องจริงจังมากเลย

ลายมือลายเซ็นกำกับมรดกก็มีแค่ชิ้นเดียวค่ะ

ทำหน้าเฟียดไงเก๋นะคะ
ฉายแววความสวยทุกวันเลยนะคะแล้วก็มีความสามารถด้วยนะคะ